มาดูลูกดารากันไหม
รีวิวสินคงสินค้ารีวิวหลาย

มาบอกเลยว่าคนแรกยกให้เลย
นักรีวิวได้แม่พูดเก่งเหมือนแม่เลยนะ

ตัวแค่นี้เออขยันรีวิวสร้างงานสร้างเงินกับแม่แล้วนะฮะ
แล้วคุณแม่เขาเนี่ยยืนหนึ่งเรื่องการรีวิวอยู่แล้วไง
แล้วลูกชายจะไปไหนเสียคุณผู้ชมค่ะลูกไม้ตกใต้ต้นนะคะ
ไปดูลีลาการรีวิวของน้องเรสซิ่งกันหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับสองเกิร์ลทำไม
รีวิวอันนี้ลูกชิ้นใครเนี่ย

Very good. ไปหาเพื่อนได้ไหม
หนูต้องนั่งกับแม่ก่อนแล้วหนูไปหาเพื่อนได้เลย

ถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้วเออกะเพราถาด นี่ค่ะ โอ้

ส่งมุกไหนก็ไปได้หมดทั้งเวรี่กูดทั้งอร่อย
บอกแล้วรีวิวเก่ง
วันนี้มาบ้านนี้คุณผู้ชมมาดูลูกสาวของดิฉันอีกคนนึงนะคะ
หลานดีกว่านี่เป่าลูกสาวยายกุ๊บกิ๊บคุณผู้ชม
ลีลาความแบบว่าฟาดของนางมาตั้งแต่เด็กแต่น้อยนะคะ

จะเป็นยังไงนะคะไปชมเลยค่ะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อ ห้าบวกห้าห้าแถ
มหกนะคะห้าแถมหกนะคะ โอเค นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนใส่แจ๋วเลยนะ ใสแจ๋วมาก

แต่ว่าถ้าซื้อห้าแถมหกแม่เจ๊งนะลูกนะ
ใจพ่อแม่เนาะโปรโมชั่น
เออภาษาอังกฤษเป๊ะมากเลยบ้านนี้นะคะ
เดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่งบ้านดีกว่านะคะคุณ
เครื่องสำอางไปแล้วอะไรไปแล้วมาดูของกินกันบ้างดีกว่า
คนนี้บอกเลยสุดน้องแตงไทย
ลูกสาวพ่อแจ๊ดแม่แจงนี่แหละคุณค่ะ
ตัวแค่นี้รีวิวแบบกระทะทำไข่เจียวโชว์ได้แล้วนะ
เออนี่นะทำรีวิวขนมรีวิวผลไม้
มาหมดแล้วทุกอย่างคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปดูลีลากันนิดนึงค่ะ
จะเป็น สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแตงไทยจะมารีวิวผลไม้ในอายาลานะคะ มีทั้งเชอร์รี่สตรอเบอรี่ผักกาดองุ่นเขาอร่อยกว่าผลไม้ในทั่วโลก
ผลไม้ในทั่วโลกนะคะ โอ้โห

ระดับประเทศไปเลยทั่วโลกไปเลย นะแจ๊คจ๋า
แจ๊ดมีอารมณ์ร่วมกับลูกนิดนึง
กำลังดูอยู่ว่าลูกแจ๊ดคนนึกในใจว่า
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยลูกฉันอะไรครับเนี่ย
เก่งจะบอกเลยว่าบันเทิงไทยรัฐเนี่ยเป็นแฟน

น่ารักทุกบ้านเลยนะคุณผู้ชมนะ